ท่านผู้ชมครับมีเรื่องของความรักอีกแล้วนะฮะคือมันต้องทำใจจริงนะ
เรื่องแบบนี้นะ คือเขาไม่รักเราแล้วหมดรักกันแล้ว จริงพี่อุ๋ย
อย่างเงี้ยหรือว่าโอ้โหคุณทำตัวไม่ดีตอนที่ยังอยู่ด้วยกันแล้ว
เขาขอเลิกอย่างนี้คุณจะแบบแหม นี่มีเหตุการณ์ที่หญิงสาวคนหนึ่งกับครอบครัวเนี่ย
ต้องหนีจากบ้านที่นครสวรรค์มาอยู่กรุงเทพนะฮะ เพราะว่า อดีตแฟนเนี่ย ค่ะ
นี่เห็นไหมต้องวันนี้เดินถือป้ายมาขอความช่วยเหลือจากทาง
ตำรวจกองปราบแล้วก็ตำรวจสอบสวนกลางเลยนะฮะ
บิ๊กกล้องพลโทจิลภพภูริเดช

นี่ที่ทำงานจิตอาสาเนี่ยพามา
คือครอบครัวนี้บอกว่าลูกสาวเนี่ยขอเลิกกับลูกเขย

ข่มขู่รังความถึงขั้นขู่ว่าจะฆ่ายกครัว

ค่ะ ใช่ค่ะ ใครจะไปกล้าอยู่ใช่ไหม
นี่ฮะวันนี้จ่าคิงสะพานใหม่นะครับ
พาครอบครัวผู้เสียหายที่เป็นชาวนครสวรรค์
มาที่กองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลาง
ถือป้ายมาเลยขอความช่วยเหลือ
จากบิ๊กกล้องพลตำรวจโทจิรพบภูริเดช
ผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลาง
แล้วก็ผู้บังคับการ กองปราบราม
พลตรีมนตรีเทศขันนี่นะฮะ

คนที่เป็นแม่นะบอกว่าตัวเธอเนี่ย
ต้องพาครอบครัวสี่ชีวิต
คือเธอแล้วก็มีลูกสาวคนโต
มีลูกเขยที่เป็นเขยใหญ่

หนีตายจากอำเภอตาคลีจังหวัดนครสวรรค์ที่บ้าน
มาซ่อนตัวอยู่ที่กรุงเทพสองอาทิตย์กว่าแล้ว
จุดเริ่มต้นมาจากลูกสาวคนเล็ก
เลิกกับในกิจในกิจนี่เป็นอดีตลูกเขย
นี่นะฮะแต่

แถมยังตามรังความถึงขั้นคมคู่แบบ
จะขู่ฆ่ายกครัว
นี่โอ้โหแล้วจะอยู่ยังไงคุณเข็มมาสอน
เป็นใครจะอยู่ล่ะคะ ปืน

ไม่ยอมเลิกบอกจะขู่จะฆ่ายกครัว
เลยต้องอบพยพมาอยู่กรุงเทพ

บอกจะตามล้างแค้นไปจนกว่าจะตายกันไปข้างหนึ่ง
เอานี่ก็ปืนเห็นไหม อืม

ไปดูดิ ผมยอมโดนวิสามันแน่
กูก็ตายด้วยใช่ไหมพวกกูตายกันหมดเลย
ไม่รู้แม่แม่แม่ก็คิดเอาผมบอกแล้วว่าผมไม่ไม่ยุ่งกับแม่แล้วกัน
พูดผมไม่สัจจะจะให้แม่เดือดร้อนน้อยที่สุดเท่าที่จะทำได้
แต่ถ้ามันทำไม่ได้ก็ต้องตามนั้น เราจำหน้าได้อะ
ลูกซองสิบนัดจะยิงหัวเละป่ะล่ะลองดูดิล่ะ
สิบนัดทีเดียวอะจะยิงให้หัวเละเลยให้หัวขาดเลยอะ
ก็ผมแค้นผมบอกแล้วผมแค้น
มันเคยพูดไงกับผมตอนมันจะเข้ามาบอกผมไม่ใช่คนดีนะ มึงอย่ามาอยู่กับกูนะสลบไปแล้วผม ที่เรื่องผู้ชายอะถาม
นี่จริงเปล่า ถ้าไม่มีผู้ชายมันไม่
ดูฮะ นี่แต่ละคำนะ มีแต่ยิงมีแต่แค้น นี่

แล้วแม่บอกแม่จะให้แม่อยู่กันยังไง

แม่ก็ต้องอบพยพมาอยู่กรุงเทพเลยจากตาคลีนครสวรรค์นะครับ

คือทาง ผู้เสียหายเนี่ยฮะคนที่เป็นแม่ของครอบครัวเนี่ยบอกว่า
ที่ผ่านมาในกิจอดีตลูกเขยเนี่ยอารมณ์ร้อนอยู่แล้วคลุมคลั่ง
บางทีก็ชอบ ถือปืนมา ยิงปืนใส่พ่อตาก็มีนะฮะ
โชคดีวันนั้นเนี่ยกระสุนด้านยิงไม่ออก เคยเอาปืนตบหน้าลูกสาวมาแล้ว
ส่วนลูกสาวนะอดีตเมียของในกิจเนี่ยตอนนี้ก็หนีตายมาอยู่กรุงเทพเหมือนกัน
แต่ต้องแยกกันอยู่ ยอมรับว่าเป็นห่วงลูกสาวมาก
ตอนนี้ก็แจ้งความตำรวจในพื้นที่ไว้แล้วแต่มันไม่มีความคืบหน้า
ก็เลยขอความช่วยเหลือจากจ่าคิงสะพานใหม่
ให้พามาร้องขอความช่วยเหลือกับตำรวจกองปราบที่กรุงเทพ
วาดระแวงไม่อยากอยู่บ้านหนีมาสองอาทิตย์แล้วค่ะ แล้วหลานก็ไม่ได้เรียนหนังสือมาสองอาทิตย์แล้ว หนักเลยค่ะ เดือดร้อนกันหนัก ทำไมมันต้องถูกฆ่ายกครัวขนาดนั้นล่ะแม่ ก็เหมือนว่า
เขาโมโหอะไรอย่างเงี้ยเขาก็ต้องขู่ฆ่าอะไรประมาณนี้ไง ก็เรื่องส่วน โมโหเรื่องอะไรคะ
ตัวอะไรอย่างเงี้ยหึงห่วงอะไรประมาณเนี้ย เลิกกันนานยังคะน้องกับ ตั้งแต่วันที่สิบห้าเขาหนีไปอะจนถึงวันเนี้ย
เราก็เลยลงพื้นที่ไปนะครับท่านผู้ชมครับ
ที่นครสวรรค์นะฮะก็เลยไปถามผู้ใหญ่บ้าน

ผู้ใหญ่บ้านที่หมู่สองตะบนตาคลีอำเภอตาคลีจังหวัดนครสวรรค์นะครับ

โดยเฉพาะตัวในกิจอดีตลูกเขยของบ้านที่ไปขู่ฆ่ายกครัวเขา
นี่ผู้ใหญ่เชิดนะฮะผู้ใหญ่เชิดบอกว่า
เท่าที่เห็นปกติในกิจก็ดูเป็นคนขยันทำมาหากินดีนะ
วัวเลี้ยงควายเลี้ยงแพ้ เพื่อจะหาเลี้ยงครอบครัว
ตัวในกิจเนี่ยเคยมีครอบครัวมาห้าครั้ง

มีลูกติดกับภรรยาเก่าเนี่ยที่ที่มีกรณีกันเนี่ย
อันนี้คือเมียคนล่าสุด เพิ่งเลิกกันหลังจากคบหาอยู่กินกันได้สองปี
ในกิจเนี่ยเคยมาบอกให้ผู้ใหญ่ฟัง
บอกมีปัญหากันเรื่องเงินเงินทองทอง
อย่างเช่นเวลาบางทีเมียมาขอเงินแล้วไม่มีให้
เมียก็จะเก็บเสื้อผ้าไปอยู่ที่อื่นแต่ไม่นานก็กลับมาเป็น
แบบนี้มาสองสามรอบจนกระทั่งล่าสุดก็เกิดปัญหาอีกแต่ตัวใน
กิจเนี่ย เขาไม่อยากให้เมียเนี่ย เก็บเสื้อผ้าออกไปอีกแล้ว ก็
คงจะขู่ไป ว่าถ้าเกิดเลิกไปเนี่ยเดี๋ยวจะทำร้ายอย่าง
นั้นอย่างนี้จะฆ่ายกครัว เชื่อว่าอาจจะหึงหวง อาจจะขู่ไปเพราะอารมณ์ชั่ววูบหรือเปล่า คนปัจจุบันนี้ก็ เขาก็เคย แยกกันไปแล้วก็ก็กลับกันมานะ
ครับผมครับผมก็เห็นว่ามันเป็นเรื่องปกติยามที่เขาโกรธกันอะไรกัน
ก็อาจจะมีกระทบกระทั่งกันด้วยความ โมโหอะไรก็ดีเนี่ย
ซึ่งเราก็ยังไม่เห็นว่าเหตุการณ์อย่างที่มันรุนแรงอะไรเกิดขึ้น
ในกิจมีห้าเมียไม่ใช่ว่าหล่อเท่หรืออะไรหรอกเนอะ
คงแบบไม่มีใครอยู่ด้วยไหวหรือเปล่า ไม่รู้
ก็เขาโทรมาที่อดีตแม่ยายเขามีหลักฐานถึงคลิปเสียงเมื่อกี้
ผมก็บอกแล้วผมไม่ใช่คนดีมาอยู่กับผม
แต่พอเขาเขาอาจจะรู้แล้วว่าไม่ใช่คนดีจริงหรือเปล่าเขาเลยขอเลิกเออ เขาก็เลยไม่อยู่ด้วยไง
แต่ด้วยความเคารพผู้ใหญ่นะ คือมันมันจะรอให้เกิดเหตุก่อนก็ไม่ไหวนะผู้ใหญ่นะ

แต่ว่าทางกิจเองถ้าอยากจะชี้แจงอะไรก็บอกมานะ

หลายภาพโพสต์ปืนอะไรพวกนั้นอีก

ทุกผู้ชมครับเราได้คุยกับแม่ของกิจนะฮะ
แม่ก็ให้ข้อมูลบอกลูกชายขยันทำงานหาเลี้ยงครอบครัว
แต่ยอมรับว่าอารมณ์ร้อนอาจจะพูดไปโดยไม่ทันคิด
ไป ร้องขอความช่วยเหลือจากทางกองปราบเนี่ยต้องมาถึงกรุงเทพเนี่ยฮะ เขาบอกเขาแจ้งความตำรวจที่ท้องที่แล้วแต่คดีมันไม่คืบหน้าก็เลยอยู่บ้านกันไม่ได้กลัวถูกฆ่ายกครัว เราก็ถามไปยังตำรวจนะฮะตำรวจบอกตอนนี้ได้เรียกตัวในกิจ
แล้วแต่ยังไม่มีการแจ้งข้อหาเดี๋ยวต้องเรียกฝั่งผู้เสียหายก็คืออดีตภรรยากับอดีตแม่ยาย

เพื่อรวบรวมพยานหลักฐานต่าง
แล้วจะดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป ค่ะ

ใช่ก็เล่นขู่ไว้แบบนั้น

มันจะไปจบวันไหนแล้วแล้วเกิดระหว่างนี้
ถ้ามันยังไม่จบขึ้นมาแล้วเกิดเขาถูกฆ่ายกครัว
หรือถูกยิงถูกทำร้ายบาดเจ็บอะไรขึ้นมาเนี่ย

เห็นเลยว่าการควบคุมอารมณ์ของคนนี้

มันคุมอารมณ์กันไม่ได้เลยหรือยังไง